สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ
สด ใหม่ ให้เยอะค่ะ สวัสดีวันจันทร์ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่อืม
นี้ก็มีข่าวสารต่างนานามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันด้วยนะคะ
คุณแม่เมย์ คุณยาย คุณยาย คุณพี่ค่ะ หนูยังเรียกคุณพี่อยู่
โอเคเดี๋ยวรอให้หลานเรียก ค่ะ ไม่เจอคุณแม่นานเลยเนาะ ให้หลานเรียกจุนยาย จุนน่ารัก อืมรอหลานค่ะ
ได้ค่ะพี่ผัด อะไปดูเรื่องของโควิดกันสักนิดนึงอะนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องของการระบาดโอมิคอนสายพันธุ์ย่อยกันมา
ทางศูนย์จีโนมการแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีก็มีการโพสต์ข้อความระบุ
ที่พบระบาดในสหรัฐอเมริกานะตอนนี้นะคะ
โดยสายพันธย่อยนี้อย่างที่บอกไปยังไม่พบในประเทศไทยค่ะ
เป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวลตอนนี้นะคะ
จากว่ามันมีการระบาดที่เพิ่มขึ้นในสหรัฐอเมริกาอย่างรวดเร็ว
คิดเป็น สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ
ก็มีพบมากในรัฐไอโอวาแคนซัสมิสซูรีแล้วก็เนบาสกา
เพียงแต่ว่ามันมีการกลายพันธุ์ในหนามที่แตกต่างออกไปจากโอมิคอนอื่นหนึ่งตำแหน่ง
แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลด้านการหลบภูมิคุ้มกันหรือว่าการดื้อต่อวัคซีนเจเนอเรชั่นแรก
แล้วก็เจเนอเรชั่นสองที่จะมีให้ฉีดกันได้เนี่ยคือปลายปีนี้
รวมไปถึงยังไม่มีรายงานความรุนแรงของโรคค่ะที่มันแตกต่างไปจากโอไมครอนสายพันธุ์ย่อยอื่นๆ
ตอนนี้ ห้าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ตัวอย่างในสามเดือนที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
สายพันธุ์นี้นะคะอันนั้นเนี่ยแม้ว่ามันจะมีการกลายพันธุ์หนามที่บอกว่าเยอะมากที่สุดเลยถึงแปดตำแหน่งอะ

นั่นแหละค่ะเขาก็เลยคาดการณ์กันไว้ว่าอะ
แต่ว่าก็ต้องดูกันไปยาวเพราะว่าข้อมูลต่าง
มันอาจจะยังไม่ได้แบบมีเพียงพอมาก
แต่ทุกอย่างมันค่อยดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นก็ต้องรอดูตัวนี้ว่าจะเป็นยังไง
คือเรื่องของการเติบโตแล้วก็การแพร่เชื้อเนี่ย
มันมีค่อนข้างสูงถ้าทั่วโลกประมาณ สิบห้าเปอร์
ก็คือประมาณสิบสองเปอร์เซ็นต์

ใช่ก็นี่แหละเขาก็เลยมีความว่ากังวลสำหรับสายพันธุ์นี้แต่ก็ไม่เป็นไร
เราก็ต้องค่อยปรับตัวแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งคือก่อนหน้านี้เรื่องของการซื้อวัคซีนใช่ไหมคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้เราก็กำลังแบบรอดูว่ายาเนี่ยมันขาด
อืม ดูเหมือนจะขาดส่งไม่ถึงทั้งฟาวิโมนูพิราเวียหรือแม้กระทั่งแพ็กโลวิดเองก็เถอะ
ทีนี้เนี่ยค่ะทำยังไงดีสาธารณสุขตอนนี้เขาเริ่มมีการค่อยแล้ว
คลี่คลายปลดล็อกให้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยสั่งซื้อยาต้านโควิด สิบเก้า เองได้

อ่าซึ่งเฟซบุ๊คของชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยค่ะ
เขาก็มีการโพสต์ภาพจดหมายจากทางกระทรวงสาธารณสุข
ส่งถึงอธิบดีกรมสนับสนุนบริการที่ดูแลโรงพยาบาลเอกชน
แล้วก็คลินิกทั่วประเทศเลยนะคุณผู้ชม
ให้สถานพยาบาลมีการเตรียมความพร้อม
เพื่อจะดำเนินการจัดหายาต้านไวรัสสำหรับโควิดตั้งแต่หนึ่งกันยายนนี้เป็นต้นไป
บอกว่าสาธารณสุขนั้นเริ่มปลดล็อกเปิดให้โรงพยาบาลต่างซื้อยาต้านโควิดเองได้
ทีนี้เนี่ยการปลดล็อกครั้งนี้เนี่ยทางชมรมแพทย์ชนบทบอกว่ามันถูกต้องแล้ว
จะจำกัดให้ต้องรอคิวโดยให้องค์การเพศรัชกรรมเนี่ย

คือด้วยความที่โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ย
จะสามารถซื้อยาต้านไวรัสโควิดสิบเก้าเองได้ไหม
หรือจำเป็นจะต้องสั่งจากองค์การเพศรัชกรรมอย่างเดียว
เพราะมันมีการระบุออกมาเลยว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย

แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลในสังกัดของสาธารณสุขล่ะ

อันนี้ยังไม่ได้มีความชัดเจนตรงนี้ออกมา
ทีนี้ทางชมรมแพทย์ชนก็บอกว่า
เมื่อเปิดกว้างเปิดให้โรงพยาบาลเอกชนสามารถที่จะสั่งซื้อยา ได้แล้ว
ก็ให้ทางสาธารณสุขสั่งการให้โรงพยาบาลของทางสาธารณสุขเองเนี่ย
จัดซื้อยาต้านโควิดสิบเก้าได้ด้วยเอง
จะได้ยุติภาวะยาไม่พอ
แล้วก็บริหารโลจิสติกที่น่าปวดหัวลงไปได้อะไรอย่างนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวรอดูว่ายังไง

คือถ้าสมมติว่าต่างคนต่างช่วยกันเอายาเข้ามาได้
มันก็น่าจะ ถูก ต้อง กระจายยาได้เร็ว ขึ้นอืม

เพราะว่าโอเคหลายคนก็ยังคงติดตามอยู่
มันก็เป็นเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่น่ากลัว
ล่าสุดตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่สิบห้าศพ
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกสองศพนะคะ
เบื้องต้นผู้บาดเจ็บสามสิบเจ็ดราย

เขาบอกว่าตอนแรกรายงานอยู่ที่แปดรายใช่ไหมคะ
แต่ว่าตอนนี้เหมือนเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะเพิ่มเป็นยี่สิบนะคะ
ก็เขาบอกว่าเรื่องของการเยียวยาตอนนี้มีสามหน่วยงาน
ที่มีการติดต่อยาดผู้เสียชีวิตทั้งสิบห้าศพเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่ดูเรื่องของคดีก่อนเพราะว่าหลายคนคล่องใจว่า
ทำไมให้ประกันตัวเสียบีเจ้าของผับ
เพราะทั้งที่มันเป็นคดีอาญาผู้เสียชีวิตก็เยอะ
แล้วก็เป็นคดีที่คนให้ความสนใจกันเยอะด้วย
จริงแล้วต้องบอกว่าตำรวจเนี่ยเขาคัดค้างการประกันตัวในชั้นสอบสวน
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ไปดำเนินการยื่นประกันตัวในชั้นศาล
และสารก็อนุญาตให้ประกันตัวด้วยวงเงินสามแสนบาทนะคะ
แต่ก็มีข้อแม้แล้วก็ให้ติดกำไร อี เอ็ม ด้วยค่ะ
นี่เป็นนาทีที่ตำรวจสพพลูตาหลวงจังหวัดชนบุรีนะคะ
คุมตัวเสียบีหรือว่านายพงศิริปั้นประสงค์
ข้อหาที่เขาโดนเนี่ยก็คือหนึ่งประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และสองก็คือตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
อย่างที่บอกว่าในชั้นพนักงานสอบสวนคัดค้างการประกันตัว
นี่จังหวะนี้คือผู้สื่อข่าวก็พยายามแบบ
ถามเขาอยากคุยกับเขาอะเนาะ
เขาก็ถูกสอบเครียดอยู่ที่สพตลอดวันสองวันไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะ

พร้อมที่จะเยียวยาแล้วก็ดูแลทั้งครอบครัว
คนเจ็บคนเสียชีวิตทุกอย่าง
มีเสียงไหม ใช่ ขอโทษแล้ว ก็พร้อมที่จะเยียวยาทุกอย่าง
พร้อมที่เยียวยา ครับผม ครับ อืม ใช่ พร้อมเยียวยาทุกคนเนี่ย

ขอขอโทษขอโทษแล้วก็พร้อมที่เยียวยาทุกอย่าง

แล้วหลังจากนี้ไปก็จะพยายามจะไปเดินพบใช่ไหมครับ

โอเคนั้นโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ

เขาจะได้มีโอกาสในการที่จะไปวิ่งเต้นเรื่องเงินด้วยค่ะ
ในการเยียวยาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะไปอะไร เยียวยา
อืมใช่ทนายส่วนตัวก็บอกว่าก็เตรียมทั้งเงินสดแล้วก็หลักทรัพย์

เตรียมไว้ล้านหนึ่งเพื่อที่จะยื่นขอประกันตัวในศาลนะคะ
ตามขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม
แต่ว่าสุดท้ายก็รู้สึกว่าสารจะตีวงเงินประกันอยู่ที่สามแสนบาท

เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจจากกองพิสูจน์หลักฐาน
หรือว่าเจ้าหน้าที่ผังเมืองแล้วก็กองช่างเทศบาลเมืองสัตหีบนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าตรงโครงสร้างหลังคาในมุมสูง
มีการติดตั้งนั่งร้านเสร็จแล้วก็ที่ข้างหน้า

มีดอกไม้มีพวงหรีด แต่มีพวงหรีด
แต่พวงหลีดที่เอามาวางเหมือนจะไม่ได้เอามาวางให้กับผู้เสียชีวิตนะคะ

ก็แน่นอนยังคงคือคนยังทำใจไม่ได้แหละค่ะ

ส่วนทางด้านสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดชนบุรีนะคะ
ก็เปิดความคืบหน้าเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายที่เกิดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ

มีสำนักงานยุติธรรมจังหวัดชนบุรี
มีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชนบุรี

ที่เขามีการติดต่อทางครอบครัวทายาท
หรือว่ายาดของผู้เสียชีวิตทั้งสิบห้าศพ
เบื้องต้นสำหรับทางสำนักงานยุติธรรมชนบุรีเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าติดต่อทั้งครอบครัวของสิบห้าศพเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีการรับลงทะเบียนช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสามสิบคน
เดี๋ยว สิบ สิงหาคมนี้จะจัดประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาเรื่องค่าตอบแทนค่าเสียหายค่าเยียวยาต่างๆ
ให้กับผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตนะคะ
และกำหนดจ่ายเงินอยู่ที่สิบเก้าสิงหาคม
สำนักงานยุติธรรมชนบุรีนะคะสิบเก้าสิงหาคมจะจ่ายเงินให้กับครอบครัวของผู้ที่รับผลกระทบ
โดยเบื้องต้นผู้เสียชีวิตเนี่ยครอบครัวจะได้เงินรายละหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
ส่วนปพชนบุรีก็ติดต่อญาติผู้เสียชีวิตทั้งสิบห้าศพเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ
เป็นเงินจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ
ก็จะจ่ายผู้เสียชีวิตรายละแปดหมื่นบาท
ส่วนของเทศบาลเมืองสัตหีบก็ติดต่อทั้งญาติผู้เสียชีวิตและคนเจ็บด้วยเหมือนกัน
โดยกำหนดจ่ายเงินให้ญาติผู้เสียชีวิตสิบสิงหาคม
ตามหลักของปพเนี่ยญาติผู้เสียชีวิตทายาทนะคะก็จะได้เงินรายละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท
จะได้เป็นประมาณ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทนะคะ
ส่วนสำนักงานประกันสังคมชนบุรีเขาบอกว่าในบรรดาผู้เสียชีวิตเนี่ยมีห้าคนเป็นผู้ประกันตน
อีกห้าคนเป็นผู้ที่เคยเป็นผู้ประกันตนนะคะก็ติดต่อญาติเพื่อให้เข้าถึงสิทธิ์ประกันสังคมแล้วสิบคนค่ะ
ส่วนผู้บาดเจ็บก็มีคนที่เป็นผู้ประกันตนอยู่เก้าคนนะคะก็ติดต่อแล้วด้วยเหมือนกัน
เงื่อนไขแรกคือห้ามไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน เด็ดขาด

ขังครั้งที่สอง สี่แล้วก็

เพราะว่าจริงทางทางเจ้าของกิจการเองเนี่ย

เริ่มมีการติดต่อไปทางญาติของผู้เสียชีวิต
แล้วก็มีการบอกว่านำเงินไปช่วยเหลือนะคะ

ใช่ค่ะเบื้องต้นเพราะว่าทั้ง

ทั้งคุณบีคุณเฟิร์นนะคะเขาอยู่ที่สพตลอด
เขาก็เขาก็ยกมือแบบขอโทษแล้วเขาก็พยายามติดต่อ

เขาก็บอกว่าเขายอมรับว่ามันเสียใจจริงกับเหตุการณ์นี้
แล้วก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น นะคะ
แต่ในสำหรับญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขาก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ตั้งข้อสงสัยแหละว่า
ถ้าบอกว่าประตูเนี่ยมีทั้งหมด๓ประตูจริง
แล้วทำไมประตูด้านหลังเนี่ยถึงล็อก
ทำไมถึงล็อกในเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์นั้นพอดีอะไรอย่างนี้
เขาบอกปกติล็อกอยู่แล้วเพราะว่าเขากันหนึ่งเนี่ย
บางทีแขกเขา หนีแบบกินเสร็จแล้วก็หนีไปออกประตูหลังอะไร อย่างเงี้ยอืมอืม
นี่ก็เรื่องหนึ่งพวก ผับบาร์เขาก็จะรู้กันดีเนาะ ค่ะ
แต่ทีนี้เขาบอกว่าจะมีคนเฝ้าแหละมีคนเฝ้า
ถ้าสมมุติคนที่ยืนเฝ้าประจำไปห้องน้ำไปอะไร
เขาจะให้คนมาแทนแต่นะวันนั้นน่ะทำไม
เขาก็ต้องชี้แจงให้ได้ว่าวันนั้นเกิดอะไร
ทำไมประตูสามบานนี่เขาบอกว่าเขามี
ตามหลักโครงสร้างที่มันตามกฎหมายเนี่ย

อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาต้องต้องชี้แจงให้ได้
พอมันเกิดอย่างนี้ทุกคนก็น่าจะหนีเลยเนาะ
เพราะว่าต้องออกทางที่ตัวเองออกได้
เพราะข้างหลังไม่มีใครวิ่งเข้าไปอยู่แล้วใช่ไหม
ข้างหลังด้วยความที่พอเขาคงมีคนไปแหละพี่

แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราไปดูภาพเหตุการณ์ต่าง

จะเป็นจุดที่บอกว่านักร้องหรือว่านักดนตรี

มันเป็นแบบเป็นห้องโล่งที่ไม่ได้ถูกกันแบบ

ปกติโอเคสมมุติว่าเขาจะขึ้นเล่นตอนเที่ยงคืนอย่างนี้

พอเขาขึ้นแสดงปุ๊บปิดล็อก
แล้วพอเขาเล่นเสร็จก็คือจะไปเปิดล็อกให้เขาออกมา

แต่ในตอนแรกก็คือญาติก็คงสงสัย
เพราะว่าตอนแรกออกมาผู้จัดการร้านบอกว่า
ประตูเนี่ยมีสามประตูแล้วไม่ได้ล็อก
มันก็จะมีคำค้างคาใจของญาติผู้เสียชีวิตหลายคนไง

พอไปฟังจากคนที่ทำงานที่นั่น
บางคนก็จะพูดอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างนี้

แต่ตำรวจเขายืนยันว่ามันล็อกจริงณวันเกิดเหตุ
ซึ่งนักร้องที่เขาร้องประจำเขายังพูดเลยว่าเขาตกใจมาก
ว่าทำไมนักดนตรีถึงไม่รอดเพราะว่าจริงแล้วประตูมันอยู่ใกล้แบบ
ตรงข้างเวที ลงเวทีปุ๊บมันถึงประตูเลย
แปลว่าแบบไม่มีคนไปเปิดล็อกให้เขามันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
อีกอย่างไฟไหม้นี่ที่น่ากลัวสุดคือสำลักควันด้วยนะ

สำลักไปแล้วคือช่วยเหลือตัวเองยากมาก
แสดงความเสียใจกับครอบครัวทุกครอบครัวด้วย

นี้ไปนอนบ้านที่บางแสนนอนอยู่ดี
พอตกตอนเย็นมืดหน่อยเดี๋ยวออกไปกินข้าว

ฝนตกลงมาแล้วก็ออกไม่ได้เลยเพราะนางก็จะตกแรงทั้งคืน

รายงานสภาพอากาศกันนิดนึงแล้วกันนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศว่านะคะได้ค่ะ
ร่องมรสุมนะคะก็ได้เลื่อนตัวพัดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะคะ
เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้นะคะ
แล้วก็ไปประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทย
ที่ทำให้มันมีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นเสริมแรงกันนะคะ
ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในบริเวณนะคะ
ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ด้วยนะคะส่วนภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้เนี่ยขอให้ประชาชนดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ก็ระวังเหมือนกันนะคะเพราะว่าฝนตกหนักถึงหนักมากเช่นกันนะคะไม่ว่างเว้นเลยนะ
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำนะคะ
สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยเนี่ย

โดยทะเลอันดามันตอนบนเนี่ยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะคะ
ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนห่างฝั่งเนี่ยมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะคะ
แล้วก็ขอให้ประชาชนที่ต้องออกไปเดินเรือต่างไม่ว่าจะเป็นเรือเล็กหรือเรือใหญ่เนี่ย

เพราะฉะนั้นตอนนี้ระวังมากสุดก็คือช่วงวันที่แปดกับเก้าสิงหา

ถ้าเป็นในส่วนของกรุงเทพมหานครเองหลายคนก็บอกว่า ความพร้อมต่างๆเรื่องของการที่จะแบบว่าผันน้ำออกไป
เรื่องของคลองต่างที่น้ำมันจะเยอะขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่คนก็จะต้องไปถามผู้ว่ากรุงเทพมหานครคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ถูกต้องไหมคะ
คุณชัชชาติก็เลยออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้เรื่องของการเตรียมความพร้อมต่างๆจากสถานการณ์สถานการณ์ฝนตกของมรสุมที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ท่านบอกว่าปัจจุบันนี้จริงๆต้องบอกว่าปัญหาเรื่องของการระบายน้ำเนี่ยมันยังเป็นปัญหาอยู่ในคลองสายหลักๆเนี่ยถ้าเป็นในกรุงเทพมหานครก็จะมีอยู่ราวๆสี่คลองด้วยกันก็จะมีคลองประเวศบุรีรมย์ที่รองรับน้ำจากฝั่งตะวันออกของพื้นที่ลาดกระบังแล้วก็สะพานสูง

ใช่ค่ะส่วนที่สองก็คือคลองเปรมประชากรแล้วก็คลองลาดเท้าด้านทิศเหนือนะคะซึ่งมีปัญหากระทบในพื้นที่ของดอนเมืองหลักศรีแล้วก็บางเขนคลองสุดท้ายคือคลองแสนแสบค่ะอันนี้ก็อันนี้ก็มีปัญหาในพื้นที่ของพระขนงซึ่งก็ยังคงเป็นห่วงพื้นที่ริมคลองเหล่านี้นะคะแต่ปัจจุบันมีการพร่องน้ำออกจากค
ลอกท่อต่างๆไปแล้วนะคะ ถ้าบอกว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีการลอกท่อไปแล้วกว่า สองพัน กิโลเมตรค่ะรวมไปถึงมีการติดตั้งปั๊มน้ำในจุดที่มีปัญหาแต่เขาเรียกว่าตามพื้นที่ตามจุดอ่อนที่เป็นปัญหาอยู่แล้วก็มีการพูดคุยกับกรมชลประทานในการระบายน้ำออกโดยกรมชลประทานเองเนี่ยค่ะเขาก็จะดูหลักๆอยู่ทั้งหมดสองจุดด้วยกัน ก็คือจุดทางตะวันออกก็จะมีคลองประเวศบุรีรมย์ ให้ระบ
น้ำออกไปทางของพระองค์เจ้าชายานุชิต แล้วก็จะมีจุดทางทิศเหนือค่ะอันนี้บริเวณคลองเปรมประชากรอันนี้ให้ดูดน้ำออกไปทางคลองรังสิตประยูรศักดิ์ ไปยังแม่น้ำเจ้าพระยานะคะซึ่งถ้าหากว่าฝนตกไม่หนัก
ก็คาดว่าจะสามารถรองรับน้ำฝนได้แต่อาจจะใช้ระยะเวลาในการระบายเล็กน้อยนะคะ
กิโลเมตรละ อืม ไปฟังเสียงคุณชัชชาติกันค่ะ
ในช่วงนี้ครับกรุงเทพเรามีห่วงพื้นที่ไหนเป็นพิเศษไหมหรือว่าจะ
ที่อยู่มันก็ไม่น่า แล้วเนี่ยพื้นที่ที่ท่วมถ้าเราดูก็จะดู
เป็นคลองเป็นหลักเพราะว่าตัวที่หลักเวลาฝนตกคือตอนนี้มันมีฝนตกหนักเป็นเป็นหย่อมๆจนจะมีมรสุมเข้าใช่ไหมทั้งตัวหลักก็คือตัวที่คลองมีปัญหา
มีปัญหาเนี่ยก็จะมีอยู่สักสี่กองก็คือกองสถานที่อุปกรณ์ประเวศคือฝั่ง
ตะวันออกก็คือแถวลาดกระบังสะพานสูง ว่าคลองประเวศเนี่ยมันไหลช้า คลองถัดมาที่มีปัญหาคือคลองเปรมเป็นประชากรด้านบนคลองลาดพร้าวด้านบน อันนี้ก็มีปัญหาทำให้ผลกระทบแถวดอนเมืองหลักสี่ บางเขนอะไรเงี้ยว่าคลองนี้ก็บางทีเวลาฝนตกหนักน้ำมันจะไปเทอะด้านบน แล้วอันสุดท้ายคือคลองแสนแสบ แต่มันก็จะลงมาถึงแถวพระโขนงอะไร
นั้นถ้าเกิดเป็นห่วงก็เป็นห่วงพื้นที่ที่อยู่บริเวณคลองเหล่านี้ นี่แหละค่ะ นี่แหละเราก็ ต้องช่วยกันอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของขยะด้วยเนาะ
บางทีเวลาเราเห็นช่วงต่างที่ผ่านมาแล้วแบบฝนตกน้ำท่วมโอ้โหขยะลอยเต็มท่อมันก็ไปอุดตันท่อหมดไม่ลงไปที่ท่ออีกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ช่วงนี้ฝนตกด้วย จ้ะ ต้องระมัดระวัง ค่ะ น้ำจะไม่ท่วมอีก ท่วมขังเพราะ
เคยเคยถือถุงพลาสติกของตัว เองนะ แล้วก็หนึ่งวันอะแม่ ทำอะไร คือทำมีขยะของเราจะใส่ถุงตัวเองจะดูซิว่าคนคนเดียววันหนึ่งจะได้ขนาดไหนได้นะ ค่ะ อ่า เดินเก็บใช่ไหมคะแม่
เยอะใช่ไหมคะ อืม มีนะขนาดว่าแบบไม่ได้ไม่ได้แบบว่ามีธุระอะไรเกี่ยวกับขยะมากมายยังผลิตได้อะ
ราะฉะนั้นนะคะลองดูอย่างที่ไปเที่ยวอย่างเงี้ย ถือถุงไปเองแล้วลองดูว่าตัวเองจะได้เห็นผลงานตัวเองไงว่า ค่ะ วัน
วันหนึ่งเราเรามีขยะนะเราผลิตขยะได้นะ
อันนี้จริงนะถ้าแบบพกถุงขยะไปเองจะได้ไม่ต้องไปมองหาไง
แล้วก็ไม่ต้องโทษด้วยว่าไม่เห็นมีถังวางไว้ให้เลยพกไปเถอะค่ะพกเองผูกไว้
แล้วก็ไปเจอถังแล้วก็ทิ้งเราจะได้เห็นไงว่านี่นะเราหนึ่งคนเราทำได้ขนาดนี้นะ
อันนี้สิ่งนี้ของเรานะคะ ดูความคืบหน้าเหตุกราดยิงที่อุบลกันหน่อยสำหรับแก๊งกาดสองผับที่กราดยิงกันเป็นร้อยนัดเลยเนี่ยนะคะ
คือล่าสุดเนี่ยก็คือจับได้สี่ถูกไหมคะเสียชีวิตไปสามเจ็บอีก
ห้า สารอนุมัติหมายจับเพิ่มด้วยนะคะตอนนี้อีกสองรายคือนายนิกรทองพันธ์หรือนายเหมาอายุสามสิบเอ็ดปี
อันนี้อยู่ฝั่งบ้านขามนะคะเป็นมือยิงอาก้าข้อหาพยายามฆ่า
ข้อหามีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนข้อหาพกอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ข้อหายิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร
ข้อหามีอาวุธปืนที่ไม่มีทะเบียน
แล้วก็อีกคนนึงคือนายวรวิทย์รอดภัยหรือแจ้นะคะอันนี้แก๊งหาดวัดใต้ค่ะ
นี้โดนข้อหาซ่องโจรนะคะสมคบเพื่อกระทำความผิด
ระวังโทษถึงประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือว่าสูงสุดก็คือสิบปีขึ้นไปเลย
ทีนี้ ประเด็นเรื่องของการตรวจอาวุธนะคะ
คือตอนแรกมีการไปตรวจถึงที่บ้านแล้วบอกว่าเอ๊ะมันไม่มีมันไม่เจอ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจจากกองกำกับการสืบสวนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ยึดปืนมาได้อะลองมาดูกันหน่อยสิว่าปืนที่เขาใช้กระหน่ำยิงกันเป็นร้อยนั้นเนี่ย
มีอะไรบ้างนะคะ คนแรกเลยตรวจยึดปืนของนายตะวันทำใจหรือคิงไลน์ที่เสียชีวิต
แก๊งสิงหาดวัดใต้เนี่ยนะคะปืนเขาถูกไปซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ริมฝั่งแม่น้ำมูลท้ายหาดวัดใต้
มีปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติยี่ห้อซีแซดรุ่น เจ็ดสิบห้า ดี สีดำ เก้า มม.
ไม่มีทะเบียนนะคะหนึ่งกระบอกแมกกาซีนอีกหนึ่งอัน
มีปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติบาเรตต้ารุ่น เก้าสิบสอง คอมแพคสีดำ เก้า มม อีกหนึ่งกระบอก
แล้วก็แกซีนอีกหนึ่งอันมีปืนยาว ซี เอ็ม จี สีดำขนาดจุดสองสอง
มีปืนพกรีวอลเวอร์ขนาดจุดสองสองอีกนะคะรวมแล้วในสี่กระบอก
ส่วนนายพิวัฒน์แก๊งสิงหาดวัดใต้คนนี้ถูกจับแล้วเนี่ยนะคะ
มีปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติยี่ห้อซิกซาวเวอร์รุ่น พี สามสองศูนย์ สีดำ เก้า มม หนึ่งกระบอก
แกซีนหนึ่งอันนายอพลรัฐคนนี้ถูกจับแล้วเหมือนกัน
มีปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติซีแซดสีเทาเก้ามมหนึ่งกระบอกแมกกาซีนหนึ่งอัน
เครื่องกระสุนปืนเก้ามมสิบสองนัดนายสมชายแก๊งสิงหาดวัดใต้คนนี้ถูกจับแล้วเหมือนกัน
มีปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติของสมิธแอนด์เวสสันนะคะสีดำหนึ่งกระบอก
แกซีนสองอันเครื่องกระสุนปืนเก้ามมหนึ่งนัด
นายธรรมนาศแก๊งสิงหาดวัดใต้คนนี้ถูกจับแล้วเหมือนกัน มีปืนลูกซองยาวคอมมานโดหนึ่งกระบอกค่ะ
มีเยอะแยะเลยเนอะมีเยอะมากไม่งั้นจะยิงกันออกมายังไงเป็นร้อยนัดวันนั้นนะคะ
เท่านั้นยังไม่พอยังมีบ้านพักของนายชาญวิทยอดสิงห์หรือในอุ้ย
ที่มีภาพแชร์ลงในโซเชียลที่ว่าถืออาวุธปืนสงครามเรียงกันสี่คนนะคะ
เขาก็บอกว่าแล้วอาวุธสงครามอย่างนี้คุณไปเอามาจากไหน
ไอ้ปืนพกสั้นที่มีทะเบียนเนี่ยเข้าใจได้แต่ไอ้ปืนสงครามเนี่ยคุณหาซื้อไม่ได้นี่
ตำรวจไปตรวจค้นบ้านพักเนี่ยนะคะ ที่ยึดได้เนี่ย
ซึ่งทั้งหมดก็เอาส่งพนักงานสอบสวนดำเนินการแล้ว
แต่เบื้องต้นก็ยังไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องทางคดีในแก๊งโดนปืนนี้นะคะสำหรับ
อันนี้ก็จริงก็ตรงตามที่เขาให้การเอาไว้
ที่เขาบอกว่าเออมันไม่ใช่ไม่ใช่ปืนสงครามจริง
แล้วก็ตอนแรกเนี่ยในโซเชียลเขาบอกว่าคนที่ยืนตรงกลางเนี่ย

คือในตีเป็นอีกคนนึงนะคะก็ยืนยันแล้วว่า
ขอชี้แจงเรื่องของอาวุธปืนว่ามันไม่ใช่ปืนสงคราม

ไปพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมากันต่อค่ะ

ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ก็มีคุณอนุทินชาญวิรากุลรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย
แล้วก็เป็นประธานในที่ประชุม
มีมติเขาบอกว่าเตรียมจะประกาศให้โควิดสิบเก้า
เป็นโรคติดต่อเฝ้าระวังระดับที่ห้า

โดยจะมีผลตั้งแต่หนึ่งตุลาคม
เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน
ที่ผู้ติดเชื้อเริ่มลดลง
เห็นชอบกรอบนโยบายเฝ้าระวังโควิด๑๙
เนื่องจากว่าโรคโควิด สิบเก้า สามารถควบคุมให้ได้
อดคล้องกับการบริหารยาในโรงพยาบาล
จึงสามารถให้โรงพยาบาลจัดซื้อยาเองได้ด้วย
ตุลาคมจะมีการลดระดับโควิดสิบเก้าแล้ว
ก็ลดลงไปเทียบเท่ากับโรค
เฝ้าระวังเฉยไม่ได้เป็นโรคติดต่อร้ายแรงอะไร
ลดกาดแล้วเนอะใช่ค่ะจะเรียนลดกาดเราเราต้องเหมือนเดิม
จริงไหนจะฝีดัดลิงไหนจะอะไรใดเนาะค่ะ

ไม่ติดใจหนูว่าไม่ติดใจเลยแต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
คนเรายิงกันทุกวันจริงนะเดี๋ยวนี้
นอกจากอุบัติเหตุรถยนต์แล้วคนยิงกันนี่แหละ
ล่าสุดเป็นเหตุความรักที่มันไม่ลงตัวหรอก
ไม่ลงรอยหรือจะไม่ลงล็อกหรืออะไรดี
แต่คือเป็นแคชเชียร์สาวค่ะ
เขาคบกับเจ้าของร้านเนาะเป็นแฟนกันมาสี่ปีแล้ว
แต่ทะเลาะกันตลอดเวลาแล้วเขาบอกว่าเขาอ้างนะ
ว่าฝ่ายชายเนี่ยด่าเขาดุเขาว่าเขา
ทำร้ายร่างกายเขาด้วยเขาบอกเขาอดทนมานาน
ไม่ไหวค่ะล่าสุดถูกโทรไปด่าบุกมาถึงร้านเลยค่ะ
เอาปืนรัวไปสี่นัดซ้อนเนี่ยนี่ดูกล้องวงจรปิดเนี่ย
สภาพนี่คือนั่นถูกยิงลงไปนอนหงาย
เสียชีวิตหน้าร้านเลยนี่ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ
เขาบอกว่าจริงแล้วเขาตั้งใจไปฆ่าแฟนเขา
เขาพูดเลยนะเขาตั้งใจฆ่าแฟนเขา

แต่พอยิงแฟนเขาเสร็จสี่นัดเนี่ย
ลูกน้องแฟนอะมาแย่งปืนไปได้เขาเลยไม่ตาย
ตรงนี้เป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้นครึ่งเป็นร้านขายพลาสติกชื่อเจนีพลาสติกเนี่ยนะคะ
ผู้ตายเนี่ยคือนายสุพรชัยแซ่อึ้งอายุสี่สิบปีค่ะ
โดนยิงเข้าหน้าท้องสองนัดชายโครงขวาหนึ่งนัดอกซ้ายอีกหนึ่งนัด
ไม่ตายยังไงไหวโอ้โหเข้าแต่ละจุดเนี่ยค่ะยิงแบบเนี่ยในมือถือปืนเห็นไหม
ตอนนี้ยังไม่ตายนะแต่เห็นไหมคะแล้วยิงซ้ำอะ ยิงรอบครั้งแรกลูกน้องที่เป็นชาวลาว
บอกว่าออกมาห้ามแล้วไม่หยุดยิงครั้งที่สองอีกลูกน้องมาห้ามอีก
ยิงครั้งที่สามอีกลูกน้องบอกไม่ไหวแล้วหนีดีกว่าห้ามยังไงก็ไม่ฟังยิงซ้ำอยู่แบบนั้น
แล้วก็มีกระสุนด้วย ตำรวจเนี่ยสอบสวนผู้ก่อเหตุคือนางสาวธริญญาเกียรตินิรุธค่ะ
เธอบอกว่าเธอคบกับผู้ตายมาสี่ปีแล้ว ช่วงที่อยู่ด้วยกันเนี่ยทะเลาะกันมาก็หลายครั้ง
แล้วผู้ตายทำร้ายร่างกายเธอด่าว่าเธอสารพัดจนเธอเครียด
เมื่อวานก็ทะเลาะกันอีกแล้วฝ่ายชายก็ไล่เธอเธอก็เลยหนีออกไปอยู่ห้องพักอีกที่หนึ่ง
ฝ่ายชายก็โทรมาด่าอีกแล้วฝ่ายชายพูดบอกแน่จริงก็มาสิ
เธอเลยบอกเออได้ไปเลยทีนี้ไปจริงแล้วนี่
ไปพร้อมกับปืนแล้วยิงไปเลยสี่นัดนะคะ
ก็จริงก็ใช้คำที่พี่ผัดบอกใจเย็นกันได้ไหม
สุดท้ายแล้วมันไม่ไม่มีใครชนะเลยนะในเหตุการณ์แบบนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่า
ฉันทำเธอได้ฉันสะใจหรือแบบฉันได้เอาคืนหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่สุดท้ายก็หมดอนาคตทั้งคู่คนหนึ่งตายอีกคนติดคุก

ใช่ค่ะ มีเสียงผู้ก่อเหตุนะคะลองไปฟังดูค่ะ อืม
มีทะเลาะกันบ่อยแต่แต่ก็คือแบบน้อยก็ไม่ได้แรงมาก
จนมาเมื่อวานขึ้นเสียงกัน ดังมากอะค่ะตัวเขาอะก็ขึ้นเสียงดังมาก
แล้วเขาก็ไล่เราบอกเราไม่ต้องมาอีกแล้วอะไรประมาณนี้
ตอนที่อยู่ในห้องไม่ได้เชิงทุบตีแต่เหมือนแบบดึงหัวกระชากอะไรอย่างนี้ค่ะ
ผลักแล้วก็แบบอะไรประมาณเนี้ยบีบคอบ้างอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ทุบตบตี

เขาเลยท้ามา ก็ท้าอยู่ที่ในร้านบอกแน่จริงมึงมาเลยมึงอย่ามึงคิด
มึงเป็นใครอะไรประมาณเนี้ยก็บอกเออเดี๋ยวกูจะมาแน่กูมาแน่เย็นเนี้ย
การที่หนูมายิงเขาหนูก็ตั้งใจว่าตัวหนูเองก็ตายเหมือนกัน
เพราะเขาก็ต้องสูญเสียหนูก็ต้องสูญเสียถ้าในเมื่อมันเป็นแบบนี้
ตอนแรกที่มาเนี่ยเรายิงเขาแล้วเนี่ยเราเจาะหัวตัวเองยัง ใช่ค่ะเจาะ
จะยิงตัวเองแล้วลูกน้องเขาก็มาดึงปืนออกจากมือเรา
เขาหักข้อมือเข้ามาข้างหลังข้างๆอย่างเงี้ยแล้วก็มาหักข้อมือออกไป อืม เนี่ยค่ะ อืม
ก็เขาบอกเขา ไม่รู้นะแต่ดูจากสายตาเขาเขาก็ดูเหมือน ยังรัก
เออแต่สายตาเขาว่างเปล่าเหมือนกันนะเมื่อกี้ คือแบบ ลอยไปเลย นิ่งไปเลยดูก็รัก
เขาก็พูดไปคือสุดท้ายแล้วเวลามิ้นอ่านข่าวอย่างนี้
เวลาสัมภาษณ์คนเกาะเหตุหรือสอบสวนอย่างเงี้ยเขาก็จะร้องไห้เสียใจทุกครั้งนะ
หลังโมโหแล้วหลังจากก่อเหตุเสร็จเขาก็จะแบบเสียใจร้องไห้กอดศพทุกครั้ง
แต่ว่ามันไม่ทันแล้วไงคะ อืมนี่ไงเขาถึงบอกว่าเวลาโมโหเนี่ย
เช่นอย่างนี้สมมุติหนูโกรธใครหนูจะไปจะจัดการจะไปด่ามันตอนนี้
บอกกับตัวเองเดี๋ยวอีกสิบนาทีไปเรื่องมันจะเบา เวลาเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยน
เออเป็นไปได้ ใช่ คือบางถ้าบางทีสติยังไม่ทันมาก็แล้ว สติต้องมีเยอะมาก
เดี๋ยวอีกห้านาทีเดี๋ยวไป สมมุติฉันจะจัดการตอนนี้ ใช้เวลา
เดี๋ยวห้านาทีจัดการอะไรอย่างเงี้ยเรื่องมันจะเปลี่ยนนะลองดูเผื่อช่วยได้บ้างนะ
คือไม่อยากแบบไม่อยากเห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วนะคะ
เราอ่านไปเราก็รู้สึกว่าแบบเออมันไม่น่าเลยอะ
มันโทษะ ให้มันเกิดแบบนั้นเนอะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกู้เงิน

ดลิงค์บางคนจะเข้าใจว่าเอ๊ะหรือว่าแค่การกดลิงก์ไปแล้ว
มันจะคือการช่อกงการโกงแล้ว
เดี๋ยวนี้มาแบบหลายรูปแบบบางคนใช้วิธีการโทรศัพท์มา
แบบผ่านหมายเลขโทรศัพท์ก็มีคือสุ่มโทรมาก็มีค่ะ
ซึ่งรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
เขามีการแจ้งเตือนประชาชนบอกว่าตอนนี้
อ้างว่าบอกว่ามาร่วมสนุกด้วยการตอบคำถามชิงรางวัลกันเถอะ
จากนั้นทีนี้พอเหยื่อหลงเชื่อปุ๊บ
ก็จะร่วมกิจกรรมแล้วก็ตอบคำถามกับเขาไปเรื่อย
คนร้ายเขาจะมีการส่งข้อความมาคุยหลังไมค์กับเหยื่อค่ะ
หรือว่าให้เหยื่อเนี่ยมีการแอดไลน์ไปคุยกับคนร้ายเลย
จากนั้นคนร้ายเขาจะใช้วิธีการต่างในการหลอกล่อให้เหยื่อ
มีการส่งมอบเงินหรือว่าข้อมูลส่วนตัวต่างให้กับทางคนร้าย

หนึ่งเลยเนี่ยเขาจะบอกว่าอ้างว่าเหยื่อเนี่ยต้องโอนเงินจ่ายภาษีมาก่อน
หรือว่าค่าธรรมเนียมในการรับของรางวัลเพราะเขาชวนไปเล่นเกมเนาะ

ถ้าคุณอยากได้รางวัลคุณโอนจ่ายภาษีมาก่อน
ใช้ข้อความนี้นะคะหรือว่าค่าธรรมเนียมในการที่จะรับของรางวัล
เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนตามกฎหมายหรือว่าขั้นตอนของบริษัท
จะสามารถส่งของรางวัลให้กับเหยื่อได้
ทีนี้เมื่อเหยื่อโอนเงินไปปั๊บมันบล็อกเลยค่ะ
แล้วก็ไม่สามารถติดต่อกับคนร้ายได้แล้ว
หรือถ้าเป็นแบบที่สองก็คือว่าอ้างว่าเหยื่อเนี่ยต้องส่งข้อมูลส่วนตัวมา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิด
เลขหลังบัตรประชาชนอย่างนี้หมายเลขโทรศัพท์
แล้วก็ข้อมูลบัญชีธนาคารให้กับคนร้าย
เพื่อที่จะดำเนินการตรวจสอบก่อนมอบรางวัล
ซึ่งอาจจะเกิดความเสียหายกับเจ้าของข้อมูลได้นะคะ

มอบเงินรางวัลในรูปแบบของเครดิต
ให้คุณเข้าไปสมัครเข้าไปเล่นพนันออนไลน์

ตำรวจแห่งชาติเขาก็เลยเตือนบอกว่าประชาชนเราต้องระมัดระวังนะ
บางทีเห็นข้อความหรือโพสต์ต่างในสื่อสังคมออนไลน
ชักชวนให้ไปเล่นกิจกรรมไปเล่นเกมแล้วได้ของรางวัลอะไรแบบนี้
ดูความน่าเชื่อถือของผู้จัดกิจกรรมก่อนทุกครั้งนะคะ
เช่นนั้นคุณอาจจะตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพได้
เพราะว่ามันจะมีเคสกรณีของแม่ค้าออนไลน์ท่านหนึ่งอายุ
แล้วก็จะอ้างเหมือนกันบอกอย่างนี้โอเคคุณต้องโอนเงินเข้ามาสมัครก่อนนะ
พอทำไปเสร็จปุ๊บเหมือนให้ไปกดไลค์ไลค์หนึ่งได้กี่บาท
ก็จะได้พอเขาทำไปสักพักนึงแรกเนี่ยมันได้เงินไงค่ะ
มันได้ผลตอบแทนกลับมาเขาก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าเขาก็สมัครไปเรื่อยแบบนี้
กลายเป็นว่าจ่ายเงินไปเรื่อยทีละหลายหลายหมื่นหลายหมื่นชวดไปเนี่ย

เพราะบางทีผลตอบแทนที่ได้กลับมาค่ะเอ๊ะมันแบบเออมันดูง่ายจังเลยอะ
ทำงานวันหนึ่งแล้วฉันไม่ต้องไปทำงานที่แบบข้างนอกด้วย
เรากดจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยติ๊กต๊อกกดไปตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง
ได้เงินกลับมาวันละห้าพันแฮปปี้จังเลยไม่ต้องทำอะไร
อย่างนี้บางทีเขาไปใช้ช่องทางการหาเงินแบบนี้ขึ้นมา
หลอกเราโดยการที่ให้โอนเงินออกไปก่อนในการสมัคร
เสียเงินไปเรื่อยดังนั้นต้องระวัง
คือถ้าสมมุติว่าใครที่บอกว่าจะให้เงินเราแต่เราต้องโอนเงินให้เขาก่อนเนี่ย

คือถ้าเราจะต้องได้เงินทำไมเราต้องให้เงินเขาก่อน

ช้าอีกนิดนึงแบบที่พี่ผัดบอกช้าช้าอีกหน่อย

จะซื้อของช้อปปิ้งอะไรเป็นหมดเลยค่ะ
อยากได้อุ๊ยเลิศอันนี้เลิศมากเดี๋ยวพรุ่งนี้มา

แล้วเชงเม้งก็ไหว้บรรพบุรุษนี่

เขาก็จะมา มากินอาหารอ๋อ

อันนี้เป็นเทศกาลของชาวเม็กซิกันใช่ป่ะคะ
เป็นวันแบบเลี้ยงขอบคุณลำลึกถึงบรรพบุรุษแบบนั้น
ประตูนรกจะเปิดนะคะไม่อยากดวงแย่อย่าทำอะไรแบบนี้
ว่าไปนะทุกอย่างอยู่ที่ความเชื่อนะ

ข้อแรกเลยเขาบอกห้ามว่ายน้ำตอนกลางคืนนะคะ

แต่จริงๆตอนกลางคืนก็ไม่น่าว่าอยู่แล้วมะตะคงตะคริวเนาะ เหรอคะ

เพราะว่าวิญญาณที่จมน้ำตายเนี่ยจะออกมาล่าเหยื่อ

แล้วก็สองเนี่ยห้ามเดินทางบ่อยนะ
เพราะว่าเดินทางบ่อยเนี่ยในที่ที่เราเดินทาง
ก็จะมีวิญญาณที่เขาเสียชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็จะออกมาทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
สามเนี่ยนะคะห้ามอยู่นอกบ้านตอนกลางคืนนะคะ
แล้วก็ห้ามขานรับเสียงเรียกแปลกในเดือนนี้นะคะ

อาจจะแบบมาเอาชีวิตเราว่าอย่างนี้นะคะ

ห้ามเริ่มงานก่อสร้างในเดือนนี้
เพราะว่าอาจจะรบกวนวิญญาณของบรรพบุรุษที่มาที่บ้านนะคะ

หรือบางทีถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะท่านจำไม่ได้

เดี๋ยวมาไม่ถูกอะไรอย่างนี้
ทำอะไรตรงนี้สมมุติว่าอย่างนั้นนะคะ

ห้ามซื้อห้ามซื้อห้ามย้ายบ้านนะ

เพราะว่าวิญญาณเนี่ยอาจจะไปสิงอยู่ในที่เหล่านั้น
แล้วก็ห้ามเหยียบกระดาษเงินกระดาษทองค่ะ

อันนี้มันเรื่องจิตใจเนอะ
แล้วก็ต่อค่ะห้ามแต่งงานในเดือนนี้
นี่กำลังจะพูดเพราะว่าอะไรรู้ไหมไม่ใช่

เมื่อกี้กำลังจะพูดเรื่องนี้เลยถามว่าพี่แบบช่วงนี้มีแบบแต่งงานเยอะไหม
เพราะเขาเป็นช่างแต่งหน้าที่แต่งแบบว่าเจ้าสาวเจ้าบ่าวอะไรกันเยอะ
บอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีต้องหลังวันที่สิบห้าไปแล้ว
เพราะว่าถ้าเป็นแบบว่าในคนที่แบบว่าเชื้อสายจีนอะไรอย่างนี้
เขาก็จะเชื่อเรื่องนี้ว่าในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะไม่แต่งงานกัน
ก็คือต้องหลังสิบห้าให้พ้นจากช่วงนี้ไปก่อนแล้วถึงจะเริ่มจัดงานแต่งงานได้
บอกว่าเป็นเดือนปล่อยผีอาจจะไม่มงคล

คงเป็นกุศโลบายอะไรแหละ
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราว่ามันมีอะไรแหละ
ถ้าไม่ได้แบบว่าต้องถูกครอบงำด้วยแบบความกลัวซะแล้วนะคะ
เชื่อก็ดีโบราณท่านว่าไว้เนี่ยนะคะ
แล้วก็สุดท้ายนะคะเขาบอกว่าวันศาสตร์จีนเนี่ยนะคะ
ข้อห้ามทั้งหมดเนี่ยนะถ้าฝ่าฝืนเนี่ย
อาจจะไม่ดีไปตลอดทั้งปีนั้นก็ได้ ว่าอย่างนี้นะคะอืม
เพราะฉะนั้นยุคสมัยก็เปลี่ยนไปแล้วนะ

แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรเปลี่ยนก็คือนับถือวิญญาณบรรพบุรุษ
เพราะอย่างน้อยเขาก็เป็นที่มาที่ไปของเรา

ลองดูค่ะ
แล้วแต่ความเชื่อแต่ละคนนะคะ ใช่เอาล่ะไปคุณผู้ชมพักโฆษณาสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ ผลิตภัณฑ์ไลโอแฮร์คัน
เอาล่ะพรุ่งนี้น้ำมันลดราคานะคะในกลุ่มเบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอลลดหนึ่งบาทเลย

ตังค์ ลงนะแม่หนึ่งบาท วันนี้เราอั้นก่อนอั้นก่อน ลดเป็นหลักบาทอะ
ใครที่แบบน้ำมันยังพอไหวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเติม
คุณผู้ชมส่งมาตั้งแต่เปิดรายการเลยบอกว่าเพิ่งเติมน้ำมันเมื่อกี้เลย
นั่งอึ้งน้ำตาหยดหนึ่งบาทนะคะพรุ่งนี้
แต่ในกลุ่มแบบดีเซลก็คือยังเท่าเดิม สามสิบสี่จุดเก้าสี่
ก็เขาพยายามตรึงราคานี้เอาไว้ออกไปอีกสักระยะหนึ่ง
ก็ยังไม่มีการประชุมเพิ่มเติมอะไรก็
เราก็ภาวนาว่าถ้าขึ้นมากกว่านี้ต่อไปโหมันกระทบเรื่องระบบขนส่ง
กระอักเลือดอะ มากอะค่ะซึ่งกระทบขนส่งนี่คือกระทบมาได้ระยะหนึ่งแล้วด้วยนะ
ของของพี่ผัดนี่แบบเวลาแบบดอกมงดอกไม้ส่งอะไรอย่างนี้มีกระทบป่ะคะ?
ก็กระทบแหละค่ะเพราะว่าค่าส่งก็จะแพงขึ้น
การขนส่งเรื่องระบบการขนส่งสินค้าต่าง
แล้วบางทีลูกค้าที่สั่งหลีดวัดไกลไม่ไปก็ไม่ได้
เพราะว่าเขาสั่งเราแล้วเนอะแล้วก็ลูกค้าแบบประจำอย่างเงี้ย
แต่วัดบางวัดไกล ก็ต้องอะค่ะต้องบางทีก็ไม่ได้อะไรอะแต่ก็ทำให้
เอาไปดูคำพูด สุดซึ้งเลยค่ะของคุณเสก
ก็บอกว่าวอนน้องเสือกับน้องกวางกลับบ้าน
เป็นของขวัญวันเกิดให้คุณพ่อหน่อยอย่างนี้นะคะ
ก็เป็นประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณเสือคุณกวางกับคุณการวิพากร
ที่เคยมีดราม่าด้วยกันมานานนะคะแล้วก็ตอนนี้น้องเสือน้องกวาง
เขาก็มีการออกจากบ้านของพ่อกับแม่ไปแล้ว
ทางด้านคุณแม่ก็มีการโพสต์อินสตาแกรมถึงลูกอะค่ะ
อยู่บ่อยเราก็จะมีโอกาสได้เห็นกันอยู่เรื่อยนะคะ
ล่าสุดคุณเสกเองเขาเปิดเผยถึงลูกบอกว่า
อยากตามลูกกลับมาให้เขาเขารักลูกมาก
ผมก็รักลูกมากเหมือนกันเขาร้องไห้คิดถึงลูกตลอด
แม่กับลูกตัดไม่ขาดหรอกน้องกวางตอนนี้เนี่ยยังไม่โอเคเหมือนกัน
ถ้าลูกดูอยู่ก็กลับบ้านนะพ่อกับแม่รออยู่
อยากให้น้องเสือน้องกวางกลับบ้านเป็นของขวัญวันเกิดของพ่อปีนี้
เหมือนมิ้นเห็นเขาโพสต์คุยกันทำนองว่าถ้าลูกไม่กลับบ้านเขาจะหย่ากันป่ะคะ
คุณแม่เขาเข้าใจไงคะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำให้ลูกไม่เข้าบ้าน
ก็เลยทำให้ลูกไม่ได้เจอกับคุณพ่อว่าอย่างนี้เนาะ
นางก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวจะหย่าแล้วก็จะออกจากบ้านไปซะ
ลูกจะได้กลับเข้ามาใช้ชีวิตปกติกับพ่อ
แต่คุณเสกเขาก็บอกว่าเขาไม่หย่าหรอกเพราะว่าหย่าแล้วเดี๋ยวเขาต้องไปจดอีก
สามรอบแล้วเนอะค่ะใช่ไหมคะเออก็ไม่รู้
ไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะบ้านนี้ว่าเขาจะเขาจะลงเอยกันยังไง
ได้คุยได้อะไรยังไงกันบ้างหรือเปล่า
คงคุยแหละแต่ว่าคงคุยกันยังไม่ลง
เพราะว่าเวลามีอะไรพี่การชอบแบบส่งไลน์หรือว่าโทรมาหาพี่แจ๊
แม่เขาบอกเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อ

ครอบครัวนี้ก็มีปัญหาแบบนี้
ครอบครัวก็พ่อแม่ลูกก็อยู่ครบหน้าแต่ว่าไม่มีอะไรแบบไม่พอใช้ไม่พอกิน
นั่นก็เรื่องหนึ่งคือแต่ละบ้านก็มีปัญหากันไปคนละแบบเนาะ อืม
ไหนที่มันไม่ใหญ่มากก็ตัดตัดมันออกไปเนอะ
อย่าให้มันมาเป็นปัญหาเลย นะคะ ช่วยๆกันจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขเนาะ อืม อืม อืม
ไปดูบ้านนี้ค่ะอีกบ้านนี้ บ้านบ้านนี้มีความสุข
ก็คือเจ้าเจ้าเจ้าแจ๊ดเจ้าแจงเนี่ยเราก็จะนอนกลางคืนเนี่ยกว่าจะนอนก็ไม่ได้
เพราะว่าต้องดูเขาก่อนนอนทุกคืน เขาเป็นสายฮานะบ้านเนี้ย
เปิดไปที่ติ๊กต๊อกก็จะต้องมันมีเขาขึ้นมานะคะ
ทีนี้พอทราบว่าภรรยาคุณแจ๊ดก็คือน้องแจงเนี่ยติดโควิดเนี่ย
ก็ตัวเขาเองเนี่ยตัวแจงเองนั่นแหละจิตตกนะเพราะเขารู้สึกว่า คือตอนก่อนจะเป็นรอบเนี้ย
ตอนที่แจ๊ดเป็นรอบที่หนึ่งอะค่ะรอบนั้นน่ะแจงมีอาการเลยนะ
มีอาการแบบเขาเรียกแพนิคอะค่ะแบบคือกลัวไปเลยเพราะเขาเนี่ยไม่เคยแยกกันเนาะ
ไม่เคยมีเหตุแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลัวการต้องแยกกันจากกันกลัวใครจะเป็นอะไรไป
เพราะเขารักกันมากทีนี้นะรอบนี้น้องแจงติดไม่ได้ติดคนเดียวลูกไปหมดเลย
ลูกก็ติดเนี่ยแล้วก็ร้องไห้ตัวน้องแจงเองก็ร้องไห้ตลอดว่าเขาเรียกว่า ใจเสียนะนะ
ทีนี้ปรากฏว่าเด็กๆเนี่ยกลับบ้านได้แล้วล่ะแต่ตัวแจงเองกลับยังไม่ได้เพราะว่าพอเอ็กซเรย์แล้วเนี่ยปอดเขามีฝ้า
ก็จะต้องอยู่ให้ยาต่ออีกคุณแม่แจงก็เลยยิ่งแบบรู้สึกเครียดนะคะก็บอกลูกแหละค่ะบอกแม่ขอโทษนะที่ร้องให้ให้แตงไทยเห็นนะคะ
ไปเขียนพระคุ้มครองนะเมีย อื มเห็นไหม อื ม จ้ะเพราะว่าแจ๊ดต้องเขียนอย่างนี้ถ้าไปอวยพรต่อหน้าก็ไม่ได้
แจงตบ เขาชอบตีเล่นกัน โถ เขาเป็นคู่โหดคู่ฮากันจริงๆนะคู่เนี้ย แต่เขา
แต่เขารักกันมาก ค่ะ โอ้ยนี่แต่คุณแจงร้องไห้จริงคือขนาดเมื่อกี้ถ่ายภาพเห็นตาแล้วรู้เลยบวมเลยอะ สู้ๆนะคะอีกแป๊บเดียวจะดี
เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวก็หายเนอะ
ให้อาการดีขึ้นไวหายไวกลับบ้านได้ไวนะคะ
อีกหนึ่งคู่เขาบอกว่าจะต้องส่งกำลังใจให้ด้วยไหมหรือยังไง
ตอนนี้แฟนคลับเขากำลังแบบตุ้มต่อมกันอยู่
แต่เขาไม่ได้ออกมาบอกไหมอะหนูเขาไม่ได้ออกชัดเจนไหมว่าเขาอะไรกัน
ไม่แต่คือปกติเวลาแฟนคลับเวลาเขาเข้าไปส่องไอจีของสองคนนี้
มันจะมีโมเมนต์หวานถ่ายรูปคู่งุ้งงิ้งกุ้งกิ๊งตลอดไง
แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันหายไปเป็นเดือนแล้วต้องโทพีกับเลดี้ปราง
เขาบอกไปย้อนดูนี่แอบเข้าไปส่องดูในไอจีของทั้งสองคน
ของเลดี้ปรางเนี่ยลงรูปคู่เหมือนเป็นงานนะคะที่ถ่ายคู่กันครั้งสุดท้ายอะ
คือเก้ามิถุนายน วันนี้แปดสิงหาคมใช่ป่ะคะ
ก็ประมาณสองเดือนแล้วนะเกือบสองเดือนแล้วนะ

ส่วนของคุณโต้งทูพีเนี่ยที่ลงรูปของเลดี้ปางคือหกเมษายน
แล้วเขาบอกว่ามีก่อนหน้านี้มันมีโมเมนต์ที่เหมือนเลดี้ปังอะ
แต่ก็กลับมาฟอร์กันแล้ว
แฟนคลับเขาก็เลยตุ้มต่อมว่า

ปกติเขามีโมเมนต์โมเมนต์หวานตลอดแล้วอยู่เขาแบบ
เงียบไปหายไปมันรู้สึกใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่
นี่จังหวะตอนที่เหมือนแบบ หลุด

คงจะมีงอนกันนั่นแหละคู่กันนะคุณนะ
คงจะมีงอนกันแหละแล้วก็ดีกันแล้วอะไรอย่างนี้
คือคุณปางอยู่พัทยาไปกับเพื่อน
ก็มีแบบเนี่ยล่องลงล่องมีภาพมีภาพไหม
ล่องลงล่องเรือ สวยงามตามสไตล์ของคุณปรางเนาะ นี่

คืออยากรู้มากเลยเขากินข้าวกับอะไรทุกวันทำไมเขาสวยจัง
ปางเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าดูแลตัวเองเรื่องแบบผมเผิมอะไรตั้งแต่สมัยแบบเรียนหนังสือเลย
เป็นคนผมสวยมาก สวยเวอร์ ใช่เขาเป็นคนรักแบบ
แล้วก็แบบว่าเวลาแบบเขาเขาเคยเล่าอยู่ว่าแบบสมัยเวลาเขาเรียนแบบมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ย
ผมเขาจะต้องเป๊ะเขาเป็นคนแบบว่าเซ็ตผมดูแลอะไรอย่างนี้ตลอด
จริงคนที่ดูแลตัวเองมากๆเนี่ยหลายคนก็อาจจะบอกว่าอุ๊ยแบบแบบเหมือนกับ
อะไรอะแบบรักสวยรักงามเกินไปไหมแต่จริงๆนะถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัทหรือหน่วยงานนะ
เราจะเลือกคนแบบนี้เข้ามาทำงานนะ เพราะอะไร เพราะว่าเขา รับผิดชอบตัวเองไง อื มเป็นหน้าเป็นตา
ใช่ค่ะ ในเมื่อคนเรามันจะทำอะไรได้ดีก็ต้องดูจากการ
รับผิดชอบตัวเขาเองก่อนถ้าเขามือเท้าสะอาดทำดูแลตัวเองสมบูรณ์แบบเนี่ย
คนแบบนี้มันก็อยู่ในลิสต์ที่เราจะต้องพิจารณาเนาะ ค่ะ ใช่เป็นคนที่บุคลิกดีทุกอย่าง
คือพอเราเข้าไปดูคุณปรางเมื่อวานนี้ลงรูปว่าอยู่พีพีใช่ไหมคะ

คุณต้องอยู่พัทยาไปเล่นคอนเสิร์ต

นี่วิ่งออกกำลังกายยามเช้าแน่เลยอะ

เป็นคนที่หน้าสดก็สวยทำอะไรก็สวยงงงงมากจริง
เออของคุณโต้งมีภาพคุณโต้งไหมคะไอจีพี่โต้ง

ไปเล่นเนี่ยพัทยา Music Festival นะคะ
เมื่อวานนี้เหมือนกันก็คืออยู่คนละที่อะ
ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ลงแบบรูปเก่าเล่าใหม่
ก็แปลว่าเขาอยู่คนละที่นะตอนนี้คือคนหนึ่งอยู่ใต้
อีกคนก็อยู่กลางใช่ไหม
แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคืออยู่ทะเล

เดี๋ยวรอถ้ามีข่าวมาแบบนี้เดี๋ยวสักพักนึงนะคะ
ข่าวก็จะต้องไปตามสัมภาษณ์น้องหรือมีข้อมูลหรืออะไรออกมา
เดี๋ยวก็รอฟังจากทั้งสองคนแหละ
เป็นยังไง มีโมเมนต์แบบขอแต่งงานกันมาแล้ว ขอไปแล้ว

อย่าเลยอย่าเป็นอย่างที่หลายคนกังวลเลย

อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงได้ไปฟินกับเรื่องของเขานะบางคนน่ะ
ความสุขเลยนะ เหมือน กับเขาทำแทนเราอะค่ะ เหมือนเป็น ตัวแทนอืม อืม
จริงๆ นักแสดงเนี่ยบอกเลยว่าบางทีเนี่ยเราเหมือนเราทำแทนสิ่งที่แบบว่า เออ
คุณผู้ชมอยากทำแล้วยังไม่มีโอกาสได้ทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้าเราได้มีโอกาสเป็นตัวแทนหรืออะไรอย่างนี้เราต้องทำมันให้ดีที่สุดนะ
เพราะว่าเราอาจจะไปทำให้เขาหัวใจชื่นบานได้ว่าอย่างนี้ไง
แต่ก็เอาจริงทั้งหมดทั้งมวลมันก็ต้องอยู่ที่เขาสองคนด้วยแหละเนาะว่า
มันแบบเกิดอะไรยังไงขึ้นหรือเปล่าก็คิดว่า ถ้ามันมีกระแสข่าวมาเยอะขนาดเนี้ย
เดี๋ยวเขาต้องมีรูปคู่กันออกมาแหละถ้ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น

อะก็รอติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ

โอเคค่ะไปพักเรื่องราวสักครู่นึงเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ไปพักเรื่องชาวบ้านแป๊บ ผัดไทยก็ ผัดไทย อ่านอยู่ดีๆก็พูดขึ้นมาว่าผัดไทย ใช่กำลังเตือนรถเมย์ว่า
ท้องให้กินถั่วเยอะ
มันมีประโยชน์กับเด็กเขาก็บอกหันว่าโอ้ยผัดไทย เอามาคุณพี่ดอลล่าร์

ตอนนี้เนี่ยน้องคุณหญิงแมงมุมเนี่ย

เหมือนมันไม่ดูทรงว่าเดี๋ยวดี
เดี๋ยวแบบกลับไปกลับมาเนี่ยอย่างในภาพที่เห็นเนี่ยนะคะ

คุณหญิงแมงมุมเนี่ยเขาไม่ห่าง คือไม่ทิ้งกันเลยว่าอย่างนี้นะคะอยู่เคียงข้างตลอด ค่ะ
แพ้ภูมิตัวเอง ใช่แต่
คือต้องบอกว่าคือหลายคนเป็นแฟนคลับของคู่นี้จริงนะ
เพราะว่าเห็นแล้วมันแบบคือมันเป็นทุกภาพที่เขาลงอะ
มันคือคำว่ารักแท้เหมือนเขาบอกไม่ต้องอธิบายอะไรมากเลย
พอเห็นแบบภาพของในพลดอลลาร์กับคุณหญิงแมงมุมแล้วแบบเออเนี่ย
คือรักแท้มีอยู่จริงอะ ดูแลกันตลอดจริง

เดี๋ยวน้ำตาน้ำตา เสียงสะอื้นเลย
แต่เขารักจริงเขารักกันมากเลย
ใช่ค่ะก็ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ

มิ้นมิ้นอันนี้ อันนี้ก็ต้องขานชื่อ

พี่ฟิล์มนะคะคุณฟิล์มรัฐภูมิปรากฏว่า
พบว่าตัวเองป่วยเป็นหัวใจรั่ว
ระยะสุดท้ายแล้วก็ต้องรีบผ่าตัด

คือก่อนที่คุณฟิล์มจะไปโรงพยาบาลนะคะ
คุณฟิล์มแบบก้มกราบเท้าคุณแม่

กราบเท้าคู่เดิมที่ลูกกราบตั้งแต่เกิด
และทำให้ผ่านมาได้ทุกอุปสรรค
พอเห็นเท้าแม่แล้วทำให้ไม่กลัวอะไรเลย
เพราะเท้าเล็กคู่นี้ในวันนี้ก็เหี่ยวลงมาก
เพราะอายุและไม่เคยหยุดทำงาน
วันแม่ปีนี้แม้ตัวจะต้องอยู่โรงพยาบาล
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง
อยู่ให้ลูกกราบไหว้แบบนี้ในทุกวันนะครับ

มันก็ผ่าตัดใหญ่

คือในชีวิตเขาเนี่ยแม่มาที่หนึ่งเลย
แม่มาก่อนทำทุกอย่างให้แม่เลย ค่ะ

หายนะลูกหายหายเพียง ค่ะ
ไปดูเรื่องของคุณเบิร์ตเทคนิคนะคะ

ก็คือเรียกว่ากลับมาใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาเหมือนเดิม

ตัวเขาบอกว่าเขาไม่เคยเรียกร้องอะไรเลย

ล่าสุดเนี่ยคุณเบิร์ตเขามีการแคปข้อความบทสนทนาที่

เขาบอกว่ามีข้อความเตือนภัย
หลังมีคนแอบอ้างเนี่ยเป็นตัวของเขาเนี่ย
แล้วก็ไปขอยืมเงินจากแม่อ้วนรีเทิร์น

อ้างบอกว่าจะเอาไปลงทุนขายของวินเทจ
ด้านคุณอ้วนรีเทิร์นเองเขาก็บอกว่าเขาอะเนี่ย

คือมีคนมาแอบอ้างว่าเป็นคุณเบิร์ต

จากนั้นเองเนี่ยค่ะคุณเบิร์ตเองเขาก็มีการ
พร้อมกับเปิดเผยแชทที่ถูกแอบอ้าง
แล้วก็เขียนบอกว่าไม่ใช่ผมนะครับ
ผมไม่เคยยืมเงินใคร
ไม่เคยขอเงินคนอื่น
ก็ไม่ใช่ละ ขอทานเขายังมีเกียรติกว่าอีกแอบอ้างเป็นคนอื่นแล้วไปหลอกขอเงินคนเขามีคนแอบอืม
เป็นเราแล้วไปขอเงินแม่อ้วนระวังด้วยนะครับ ตัวคุณอ้วนเองเขาก็มีการเขียน

บางทีเขาก็ไม่รู้ว่าจะแอบอ้างใช้ชื่อ

อ้วนเขาเช็คกับคุณเบิร์ตเองเลย
เวลาใครเจอแบบนี้ต้องเช็คนะคะ

เพื่อนที่แบบสมัยเรียนมหาลัยอยู่ก็ทักมา
แล้วคืออีเพื่อนคนนี้คือมันแบบ

อยู่มันก็ทักมายืมเงินเราก็รู้สึกว่าแบบ ใช่เหรอ

คำแรกพอมันรับมันก็พูดเลยว่า

ต้องเช็คจริงบางทีแบบภาษาที่ใช้

ใช่หรือถ้าสมมุติว่ามันเหมือนจริงยังไง

โทรกลับไปในไอ้ที่แท็กแชทเรามาก็ได้

เพราะเอาจริงเวลาเราจะยืมเงินเพื่อนอะ

มันก็ยังรู้สึกว่าเออมันแสดงออกถึงความจริงใจอะไร

แล้วนี่แบบโอ้โหคุณเล่นเอาชื่อ

แล้วไปยืมเงินจากคนที่คุณคิดว่าแบบ

ว่านี่คือพี่น้องในวงการเรา
ไปหาพี่อ้วนจริง แม่ แต่แม่ก็น่ารัก

อย่าใช้ประโยชน์จากความดีของคนอื่นเนาะถูกต้อง

วันนี้เป็นพี่บุ๊กสืบสกุลกับพี่มิ้วเขมสอนนะคะ

ข้าวไทยไทยสดกว่าไทยใหม่กว่าเดิมเพิ่มเวลา
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา